น มีเสี่ยวฮักห่วงใยมีหวานใจเคียงคู่อยู่นาน
อนแก่นแก่นบุรีแดนดินเสรี
สิงอีสาน โอ้ โอ้ยโอละนอ
ขออยู่เมืองขอนแก่นมีเสี่ยวฮัก
เสียวแพงมีสาวแก้มแดงขอคู่
เหลืองบานยามเมื่อสงกรานต์เป็นสี
แห่งธรรมม่วนเสียง เพื่อนนา นั่งนั่งนั่งเพื่อนนาเอาสองต้องตาแล้ว ใจจะไม้มาไม่ผูกแขน ประเพณีได้สืบทอดต่อมา แก่งคอนเมืองนคร เมือง
สมคู่กันบึงแก่นนครน้ำ

ขอบคุณครับทุกคน